ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในแวดวงการศึกษา

คือการแต่งชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุดนักเรียนไปเรียนมันมี
เอาจริงตอนสมัยที่ฉันเรียนมีอย่างวันปีใหม่
หรือในพื้นที่จังหวัดต่างเขามีชุดพื้นเมือง
ชุดท้องถิ่นให้ใส่กันอันนั้นก็น่ารักดีให้เด็กใส่ให้ครูใส่นะครับ
แต่คราวนี้กรุงเทพคริสเตียนเขามีวิธีการออกมาแบบนี้เพิ่ม
เทอมนี้ทั้งเทอมทุกวันอังคาร
ใช่ต้องบอกด้วยนะว่าห้ามเป็นแขนกุดห้ามเป็นเสื้อขาดขาด
ครับคือยังไงก็ต้องสุภาพนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่กรุงเทพคริสเตียน

แต่ว่าเราก็ยังเห็นนะเด็กนักเรียนบางคนก็ใส่ชุดนักเรียนมาเหมือนเดิม
แต่บางคนก็ใส่เป็นเสื้อกันหนาวบางคนใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ต
บางคนมาเต็มนะคุณใส่สูตรมาก็มีเอาแต่งหล่อเต็มที่
นานปีจะได้แต่งสักทีเข้าใจไหมฮะ
จากวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดที่ไปเรียนพิเศษกัน
แต่คราวนี้ในวันอังคารได้ใส่กันแบบนี้

นี่ผมถึงบอกไงมีชุดนักเรียนอยู่นะครับ
แต่เมื่อเช้าในโลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องของ
อย่างที่บอกบางคนก็ใส่เสื้อกันหนาวแปลกตา

บางคนก็ผ้าขม้าผูกเอวบ้าง

บางคนจัดเต็มเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับเรื่องนี้ผู้มนวยการโรงเรียนพอสุภกิจจิตคล่องทรัพย์
เคยชี้แจงกฎกติกาออกมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคุณ

บอกว่าเขาไปดูผลงานวิจัยของต่างประเทศเขา
บอกว่าเด็กจะได้รู้สึกเหมือนเป็นอิสระ
แล้วก็มันมีผลต่อจิตใจของเด็ก

ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ถูกกดดันแล้วเด็กจะผ่อนคลายมากขึ้น
เวลามีการเรียนการสอนเด็กก็จะกล้าแสดงออก

ซึ่งพอเมื่อเช้าก็ชี้แจงกับเด็กนักเรียนหน้าเสาทง
อธิบายเหตุผลให้เด็กนักเรียนเข้าใจ
เพื่อให้นำไปบอกให้นำไปชี้แจงผู้ปกครองบางคน
ผู้ปกครองยังไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ
บอกว่าการอนุญาตให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ใส่ชุดปรายเวทมาเรียนหนังสือนั้น
ทางโรงเรียนหาบรือร่วมกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว
โดยอ้างอิงงานวิจัยจากต่างประเทศว่าชุดปรายเวท
จะทำให้เด็กลดแรงกดดันและกล้าแสดงออกมากขึ้น
ทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนจึงนำงานวิจัยมาต่อยอด

เพื่อดูว่ามีผลต่อพัฒนาการของเด็กจริงหรือไม่

อีกทั้งอยากให้นักเรียนอยากให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งความสุข
และให้เด็กได้เรียนรู้ความเหมาะสมของการอยู่ร่วมกันในสังคม
และการปฏิบัติตัวให้เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับ
โดยเบื้องต้นให้นักเรียนมีโอกาสเลือกสวมใส่เครื่องแต่งกายด้วยตนเอง
สัปดาห์ละหนึ่งวันก็คือทุกวันอังคาร
เริ่มวันอังคารนี้แหละครับแปดมกราคม

ซึ่งเหลืออีกเพียง หก สัปดาห์หรือว่า หก ครั้งเท่านั้นนะครับ
แม้จะเป็นการวิจัยที่ใช้เวลาไม่มาก
แต่นักเรียนจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคม
และครูจะได้รู้ถึงพัฒนาการของเด็กในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
ส่วนความคิดเห็นที่แตกต่างกันนี่คุณผู้ชมก็ส่งมาหน้าจอ
ไม่เห็นด้วยเปิดช่องทางให้เด็กหนีเรียนได้ง่ายขึ้น

บางทีมันก็ไม่รู้ไงเวลาเด็กเขาไปอยู่ข้างนอก
ว่าแบบเอ๊ะ มาเรียนจริงหรือเปล่า
เปล่าสารวัตรนักเรียนเขาก็จะตรวจสอบยากขึ้น
ส่วนความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั้นนะครับ
ผู้มนวยการโรงเรียนบอกว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่ทุกคนก็ต้องยอมรับมติและความคิดเห็นของส่วนรวม
ไม่ได้ทำให้เด็กนักเรียนลดความภาคภูมิใจในสถาบันของตนเองนะครับ
บางท่านผู้ปกครองก็บอกคือจะดูแลจะควบคุมได้ยาก
อย่างที่เรื่องของการโดดเรียนหรือออกไปใช้ชีวิตข้างนอก

แล้วเขาไปสำรวจการแต่งกายมันกลัวว่าจะมีประเด็นแบบนี้
อันนี้คือในโลกโซเชียลเขาเป็นห่วงนะว่าจะมาคุยกัน

นาฬิกาอะไรมาเพราะเห็นนักเรียนบางคนเขาก็มีเครื่องประดับเป็นสร้อยอะไรอย่างนี้
ก็จะมีการถามอีกใส่สร้อยอะไรมานายเนี่ยโอ้โหแต่งตัวดี
ส่วนบางคนไม่มีชุดก็จะน้อยอกน้อยใจนะครับ